ปิดท้ายที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับ
วันนี้มีคู่มวยที่มีการน็อกกันเร็วจริงนะครับ สามสิบสาม วินาทีครับ
แทบตายสุดท้ายได้ชกบนเวทีแค่นี้ครับ
เข้มข้นดุเดือดแล้วก็เล้าใจอีกแล้วนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐประจำสัปดาห์นี้ครับ
วันนี้ขอเสนอสองคำนะครับขอเสนอคำว่าเร็วที่สุดกับแหลมที่สุด
สองคำนี้จะเป็นอย่างไรและคืออะไรติดตามครับ
เอาละครับคำแรกขอเฉลยคำว่าเร็วที่สุดก่อนนะครับ
คู่แรกของการถ่ายทอดสดมุมแดงยอดภูหลวงน้ำเงินนี่โพดำครับ
โอ้โหแข้งขวา ขึ้นก้านคอเลยนะครับส่งสัญญาณไม่ดีแล้ว
แล้วก็ของจริงมาครับเมื่อสักครู่แค่หนังตัวอย่างโอ้โหดูครับ
เต็มซอกคอเลยครับจุดสุมรวมประสาท หลับกลางอากาศครับ
จบยกหนึ่งเพียงแค่สามสิบสามวินาทีเท่านั้น
เร็วที่สุดของศึกยอดมวยไทยรัฐตั้งแต่เปิดศักราชมาครับ
เท่ากับไอ้หมัดชีวาสเลยนะครับในอดีตมีวังจันน้อยสอพลังชัยเลยครับ
เคยทำได้แบบนี้สามสิบสามวินาทีส่วนคู่นี้แหลมที่สุดครับ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูแหม่หน้าตาหล่อเหลาทั้งคู่นะครับ
มาซ้ายแล้วก็สับสอกดอกนี้ครับกล้องธรณี ซ้ายอีกทีนึง
เคลื่อนที่เร็วมากนะครับขยับเข้าขยับออกหมัดซ้ายหมัดซ้าย
เข้าไปนี่ลิเกเลิกช้อยเก็บฉากอ้าวเดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยเฮฮาข้างสังเวียนนะครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงาน